อยากชิมต่อสิเพราะว่าช่วงนี้
เบรกนี้เราจะตลอดกินกันให้ เต็มที่กันไปเลยนะคะถูก ต้อง
ไปกินปลาท่องโกะดีกว่าค่ะ

แต่ว่าไม่ให้คุณผู้ชมกินปลาท่องโขแบบธรรมดาธรรมดา

แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นพาไปกินกล้วยทอดต่อด้วย
เออกินมันให้หมดเลยนะของทอดทุกอย่าง

วังวิเศษจังหวัดตรังสองสามีภรรยาไอเดียเก๋มากคุณผู้ชม
ทำปลาต้องโกดิฉันชอบเรียกปลาต้องโก

ปลาท่องโกนะคุณผู้ชม
เป็นรูปนี้ค่ะดอกไม้
แล้วก็จะมีไส้ด้วยนะคะซึ่งเป็นไอเดียของคุณยุพดีบัวมีกลิ่น
และคุณวุฒิพงศ์แทร่ขอสองสามีภรรยาเขาขายอยู่ที่ริมถนนสายเขาวิเศษ
ต้นชดอำเภอวังวิเศษคือขายมานานสามปีแล้วนะ
แต่เพิ่งจะปรับเปลี่ยนปลาท่องโกเป็นรูปดอกไม้เนี่ย
เมื่อปีที่แล้วเอง คืออยากจะให้เพิ่มสีสันเปลี่ยนบรรยากาศการกินปาท่องโก๋ของคุณผู้ชมเนี่ยให้ดูมีความสนุกมากขึ้น ค่ะ
และความพิเศษก็คือเนื้อแป้งจะแห้งกรอบสีสันแปลกตา

ดูมันไม่อมน้ำมันเลยนะ เก็บได้นาน

ดีค่ะ เพราะว่ามันมันเป็นอะไรที่แปลกค่ะเขาไม่เคยเห็นก็เลยแบบอยากลองอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างที่เป็นดอกไม้เนี่ยมันจะมีไส้อยู่ข้างในด้วย
นี่เห็นไหมสีเขียวนั่นแหละก็คือสังขยา
แล้วยังมีไส้ถั่วเหลืองไส้ถั่วแดงไส้ชาเขียวอยู่ตรงกลางเหมือนเป็นเกษรดอกไม้
ก็เลยเนี่ยชื่อร้านปลาท่องโกดอกไม้นะคะ
วันวันหนึ่งเขาขายไม่ต่ำกว่าสองร้อยชิ้นเลยนะคะ
รายได้ก็ไม่น้อยนะคุณวันละ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน บาทต่อวัน
อเดอร์ดีนะคนต่างจังหวัดก็มาซื้อกันเยอะเลยนะคะ
ใครอยากจะไปกินก็ไปเลยที่จังหวัดตรังเขาขายตัวละห้าบาทเท่านั้น
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าไปซื้ออะไรเป็นคู่เนี่ยจะบอกว่าเป็นปลาท่องโกะไม่ได้แล้วนะ

ใครชอบของทอดเราจะพาไปกินกล้วยแขกหรือกล้วยทอดที่ชนบุรีกันต่อ
ร้านนี้เขาก็ใส่ใจคุณภาพนะคะแล้วก็ขายดิบขายดีเหมือนแจกฟรีเลยคุณ
ดูดิคนมามุงกันเต็มร้านเลยนะคะ
นี่ร้านเขาตั้งอยู่หน้าร้านห้างเพชรทองมนตรีถนนวชิรปราการตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
นอกจากขายกล้วยแขกหรือกล้วยทอดแล้วก็ยังมีมันทอดเผือกทอดข้าวเม่าทอดด้วย
ลูกค้าบอกเลยว่าอร่อย ไม่เชื่อฟัง อร่อยค่ะ อร่อยเหรอเป็นยังไง รสชาติกลมกล่อมแป้ง แป้งจะกรอบอะค่ะ แล้วเราเห็นว่าชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ค่ะเผือกเผือกจะชิ้นใหญ่มาก ราคาไม่แพงค่ะเจ็ดชิ้นยี่สิบบาท พี่ซื้อกับทุกวันพอดีทำงานอยู่ตรง แล้วราคา
ตรีอร่อยครับ ผมผมทานบ่อยครับ ผมกินประจำครับ อร่อยมากครับ รสชาติอร่อยครับ ขายไม่แพงครับ และสะอาดถูกหลักอนามัย
อร่อยมากครับสุดยอดครับสุดยอดครับ

อันนี้ของจริงนะกล้วยทอดชิ้นใหญ่มาก
ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคุณตำรวจเป็นประชาชนใครก็แล้วแต่การันตีว่าอร่อยสะอาดถูกไหมคุณ

ก็พูดถึงว่าสูตรที่เขาขายนี่นะมาจากคุณแม่ขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้วค่ะ
ลับที่คุณแม่บอกแล้วก็ยึดมาตลอดคือเรื่องของความสะอาดค่ะคุณ

แล้วก็ใช้น้ำมันทอดเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ไม่ทอดซ้ำถูกต้องค่ะก็ทำให้สินค้าให้ขนมให้อาหาร
มีคุณภาพแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
เรียกว่าต้องแทบจะแจกบัตรคิวกันเลยทีเดียว
โอ้โหตอนแรกมามุงกันเยอะ
เราก็เข้าใจผิดคิดว่าแจกฟรี

รึ่งแค่นั้นเอง ก็พอได้อยู่อะค่ะก็เราก็ทำอย่างพอเพียงอย่างที่ในหลวงท่านทรงบอกอะค่ะ
ก็สามารถมาชิมได้ที่
หน้าร้านทองมนตรีอะค่ะข้างวัดกำแพง
เห็นอร่อยแบบนี้ราคาไม่น่าจะแพงนะ

หลักหน่วยเจ็ดบาทสิบบาทไม่เกินนี้
ซื้อกันได้นะคุณนดาพัฒน์บอกว่าเปิดร้านรอต้อนรับลูกค้า

เห็นแบบนี้แล้วอยากไปซื้อกล้วยทอดเลยตอนนี้